คุณหนุ่มคุณมีเรื่องหนุ่มเกาหลี

ไม่ได้พยายามแต่ผมมันยาวไงแล้วมันไม่ได้ตัดไง

แล้วอย่างหนึ่งช่างทำผมที่คุณเอามาเนี่ย

กล้องไหนกล้องบ๊อบเหวี่ยงเสี่ยงตีนไง

ถ้าสมมุติก็ลองจับฉลากเอาวันไหนกล้องทำผมสวย

ก็ว่ากันไปทำสิบครั้งหรือหกครั้ง

โอเคแห่แชร์คลิปหนุ่มเกาหลีเมาคลั่งบนเครื่องบินนะครับ

พยายามเข้าไป มัดตัวของเขาเอาไว้

เมาคือคนนี้เขากินเขาบอกกินเหล้าไปสองแก้ว

สายการบินเนี่ยนะครับบินมาจากกรุงฮานอยนะฮะ
กำลังจะไปที่กรุงโซเกาหลีใต้นะครับ
โดยชายผู้คุ้มข้างในอายุประมาณสามสิบสี่ปีนะฮะ
ไปต่อยหน้าคือดื่มเข้าไปสองแก้วปุ๊บลุกขึ้นไปต่อยหน้าผู้โดยสารอีกคนนึง

ร้องชื่อนางชาวอเมริกันนะครับรวมกับภรรยาอยู่บนเครื่องลำนี้ด้วย
โดยมาร์คก็เข้าไปช่วยเหลือ
นะฮะไปคุมตัวชายคลั่งคนนี้เอาไว้ด้วย
เห็นไหมครับนั่นน่ะยืนอยู่นั่นน่ะนะ
มาไม่อยู่ เขาไม่อยู่แต่บังเอิญว่าเขาอยู่แล้วเขาก็ แล้วเขาก็ได้โพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยลงบน เฟซบุ๊ก ของตัวเอง ก็ใช่ไง
บอกว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินไม่ได้รับการฝึกที่ดี
และมีลูกเรือหนึ่งคนแล้วก็ผู้โดยสารสองคน

ลูกเรือผู้หญิงทั้งหมดไม่รู้เรื่องอะไรเลย

ว่าจะควบคุมคนขาดสติได้อย่างไร
เขาเริ่มสงบลงตอนที่ผมและผู้โดยสารชายอีกคนนึงเข้าไปช่วย
รู้วิธีการ ควบคุม ส ถานการณ์ เช่นนี้ Completely ill prepared.
ให้ได้โดยที่ผู้โดยสารไม่ต้องเข้าไปยุ่ง

ไม่ขึ้นไปที่นี่ไม่ขึ้นไปทั้งหมด
ทั้งหมดเลย สามสี่ วันเนี่ยปิดเลยจะไปเปิดที่
เขาว่าอย่างนั้นนะถ้าเกิดไม่จริงก็อย่ามาฟ้องผมนะตามข่าวว่าว่าอย่างนั้นลองไปเช็คกันดูอีก
ทีแล้วกัน อ๋อเพราะว่าต้องปรับเลยต้องปรับสภาพ สิพี่

ขอโทษนะฮะเพราะหล่อมาก
มาก หล่อ ไม่

ย่านกังนำ ก็คือเป็น somebody เป็น ลูกคนรวย ก็เป็นแบบ ลูกคนรวยอะ หล่อ หล่อด้วย กังนำก็ราชประสงค์ของเราอะใช่ไหม เออนะก็
รู ก็เนี่ยแหละฮะก็เขาเรียก เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดู อยากเห็นหน้าจังเลยไอ้ที่มันเปิด เรื่องเปลี่ยนเลยมดดำเรื่องเปลี่ยนเลย
เรากำลังพูดเรื่องโคเรียนแอร์ไลน์อยู่ ถุยน้ำลายใส่หน้าก็ชัด
มันจะถ้ามันหล่ออะ มดดำอี รับไม่ได้ มดดำจะอ้าปากรับด้วย